ทิฟฟี่ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
คุณผู้ชมครับวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันทำงานวันแรกต้นสัปดาห์แล้วนะครับแต่
สภาพอากาศเมืองในของเรายังคงต้องเจอกับความร้อนระอุอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
ปัจจัยที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศในเมืองของเรายังเป็นตัวเดิม
นั่นก็คือบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำอันเนื่องมาจากความร้อน
หย่อมความร้อนนั่นเองที่ปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ตอนบนจนถึงตอนกลางของประเทศไทย
ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในบางพื้นที่นะครับ
ในขณะที่กระแสลมตะวันออกเฉียงใต้ก็ยังคงพัดปกกลุ่มในบริเวณตอนกลางอย่างต่อเนื่อง
เป็นอีกหนึ่งปัจจัยครับที่ทำให้อากาศร้อนอบอ้าวรวมไปถึงมีโอกาสที่จะทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้
แต่คุณผู้ชมครับสภาพอากาศที่ร้อนแบบนี้ยังไม่ถือว่าร้อนที่สุดในเมืองไทยนะครับ

ไต่ระดับไปอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสามถึงสี่สิบสี่ องศาเซลเซียต
เหตุผลที่ร้อนแบบนี้ก็เพราะว่าในห่วงระยะเวลาดังกล่าวนั้น
เป็นห่วงเรียกเวลาที่ดวงอาทิตย์จะเคลื่อนที่มาตั้งฉากกับเมืองไทย

เพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่า
สำหรับปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ตั้งฉากในเมืองไทยของเรานั้น
ปีหนึ่งจะเกิดขึ้นถึงสองครั้งสองคราครับ
โดยครั้งแรกจะเกิดขึ้นในช่วงระหว่างเดือนเมษายน
ไปจนถึงช่วงเดือนพฤษภาคมครับ
โดยดวงอาทิตย์จะเริ่มมาตั้งฉากในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก่อน

ก่อนที่จะค่อยขยับไปตั้งฉาก
เหนือพื้นที่กรุงเทพมหานครในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนครับ
ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมไปจนถึงกลางเดือนพฤษภาคม
จะไปตั้งฉากในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือก่อน
ที่จะค่อยออกจากเมืองไทยของเราไป
หลังจากนั้นครับจะกลับมาตั้งฉากกับเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่ง
ช่วงเดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนกันยายนนะครับ
เดี๋ยวเริ่มจากในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือก่อน
ค่อยเลื่อนมาในบริเวณตอนกลางและตอนล่างต่อไป
แต่ในห่วงระยะเวลาดังกล่าวนั้นเป็นฤดูฝน
มีฝนตกชุกได้รับอิทธิพลจากร่องฝน

จึงทำให้สภาพอากาศนั้นจะไม่ร้อนแรงเท่ากับช่วงเดือนเมษายน
แต่ถึงอย่างไรก็ตามแต่นะครับสภาพอากาศที่ร้อนแบบนี้
สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพ
รวมถึงโรคลมแดดที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุ
ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เรานำมาจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้นะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ